คุณชิสา คุณรู้ไหมว่าวันนี้คุณผู้ชมให้การตอบรับเราดีมาก ค่ะจ๋า
คือเป็นเมนูง่ายที่คุณผู้ชมทานเป็นประจำ

แล้วก็มีหลายเมนูที่ส่งกันมากระพงกะเพราอะไรก็มี

ส่วนคุณผู้ชมยังไม่ได้อิ่มน้ำสำราญกันผมจะมอบให้กับร้านนี้
ใครที่เป็นสายเนื้อพลาดไม่ได้กับร้านเนื้อต้มบ้านหมา

แล้วเราเลือกที่จะเสพเนื้อวัวไทย
เราทานที่ความนุ่มหรือรสชาติ

เราควรบริโภคที่วัวไทยที่เลี้ยงในไทย
ถ้าเราคนไทยไม่ไม่ทานเนื้อวัวไทยแล้วใครจะทาน
โอ้โหสโลแกนภาคภูมิใจวัวคนไทยคนไทยทานเอง
แล้วตอนนี้อยู่กับเราทั้งสองคนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ดำและบางจากค่ะ โอ้โห
โหทั้งเจ้าของร้านแล้วก็เชฟมือหนึ่ง
และข้างหน้าของเรานี้ก็มีมากมายหลากหลายเมนูขนกันมาแทบจะหมดทุกเมนูในร้านเนื้อต้มบ้านม้า
ครับ อธิบายหน่อย อ่า ที่ได้เห็นไปแล้วค่ะ
ว่าที่บอกว่าต้องกินวัวไทยโคไทยเนี่ยมันมีความภาคภูมิใจอะไรยังไงที่เราต้องนำเสนอแบบนี้
สำหรับคำว่าวัวไทยนะครับผมขอขยายความคำว่าวัวไทยก่อนว่า
เอาสั้นเลยฮะ ว่า มันไม่ได้หมายความว่าเป็นวัวสายพันธุ์เดียวที่ที่เกิดขึ้นในไทยตั้งแต่ดั้งเดิม
ปัจจุบันวัวไทยมันมันประกอบไปด้วยสายพันธุ์ของบรามันแองกัสชาโลเล่ คือง่าย
มันเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศทั้งนั้นนะ ใช่ครับแต่ว่ามันมันโดยพื้นฐานเลือดหลักก็คือเป็นวัวไทย
ก็คือมาเลี้ยงมาโตอยู่ที่ เมืองไทย ถูกไหมใช่ เพราะว่ามัน มันอยู่เมืองหนาวมามันต้องผสมกับสายพันธุ์ของไทยถึงจะกลายเป็นวัวไทยได้ อ๋อ
สุดท้ายคือมันมั่วสายพันธุ์กัน แต่เรากลับมองเป็นเรื่องของการการเป็นเรื่องดี เพราะว่าเราได้เนื้อที่หลากหลาย แต่ว่า
แต่มันน้อยตัวทั้งที่จะมีมันแทรกแบบเหมือนเมืองนอก
เดี๋ยวถ้าพูดถึงมันแทรกเห็นข้างหน้าเลย โอ้โหมันแทรกแบบนี้นี่ไม่ได้หาง่ายๆถูกไหม ครับผม
ค่อนข้างยากที่จะมันแทรกได้ขนาดนี้นะครับ อ่าสีชมพูสวยด้วย
ในสิบตัวมีหนึ่งตัวหรือว่าในห้าสิบตัวมีแค่หนึ่งตัวอะไรอย่างนี้

ก็ไม่ไม่ตลอดแล้วก็ไม่ได้ว่าเสมอไปว่าต้องต้องลายลายขนาดนี้

พิถีพิถันนะแล้วดูแต่ละเมนูน่ากินน่าทานมากคุณชิสา
พี่ดำเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญและหลงไหลในเรื่องของเนื้อวัว
ก็เลยคิดว่านี่แหละฉันจะเอาสิ่งที่ฉันชื่นชอบ
หลงไหลเป็นพรสวรรค์มาทำเป็นเมนูอร่อยให้ได้รับประทานกัน
งั้นไม่รอช้าอยากจะรู้จักแต่ละเมนูแล้ว

ค่ะฝั่งนี้เลยค่ะคุณผู้ชมฝั่งฝั่งคุณชนะเลย

ไอ้ที่กินง่ายสแนคสแนคแบบเหมือนแบบเป็นแอปพลิไทซึ
เป็นการแบบเริ่มต้นเรียกน้ำย่อยนี่
นั่นก็คือเมนูนี้ชื่อว่า

เชฟเล่าให้ฟังหน่อยเนื้อแดดเดียวของเราเป็นยังไง

ส่วนใหญ่เนื้อทั่วๆไปเขาก็จะเป็นเนื้อแบนๆ
แต่ว่าทางร้านเรานี่จะหั่นเป็นเส้น

แล้วเป็นเนื้อชิ้นใหญ่อ้วนด้วยนะคุณชนะ

หอมหอมหอมหอมลองลองทานดูได้ไหม ได้ครับ มีเคล็ดลับพิเศษอะไรในการปรุงเมนูนี้ไหมคะ มันก็เป็น
สูตรของแต่ละร้านนะครับ ครับผม เพราะแต่ แต่ละเป็นสูตรของบังซาของร้านนี้โดยเฉพาะ

ไม่เหมือน กัน เฮ้ย เฮ้ยมัน มันมันนิ่มนะ มันนิ่มแล้วมันหอมเคี้ยวไปเนี่ยคือผมเคยทานเนื้อแดดเดียวมาก่อนคือบาง อ๋อ ค่ะ ใช่
ร้านเข้าไปเคี้ยวไปโอ้โหแข็งปัก บางทีมันก็เหนียวอย่างกับเคี้ยวหมากฝรั่งแต่เนี้ยคือเคี้ยวไปแล้วมันนิ่มเลยมันก็จะมีความเป็นเนื้อเหนียว
มันนุ่ม เอาส่วนไหนมาใช้นะ สังเกต คือคือในจริงๆแล้วในส่วนของนี้แดดเดียวนะครับ
จะมาจากเนื้อของโหนก ถ้า

เนี่ยมีความที่เหนียวมาก แต่การที่มาทำให้ อืม
มันนุ่มแล้วทานได้ก็เป็นเรื่องยากพอสมควร แต่แต่แต่เสน่ห์ของไขมันที่ นี่ไง คือเคี้ยวแบบหนุ่มๆ
อะไรที่ไขมันแทรกเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งหอมมากเท่านั้น แต่พอเราทำให้มันนุ่มได้ ใช่จริงอันนี้
มันก็ตอบโจทย์ได้ดีพอสมควร ฝีมือสุดยอดเลย รสชาติยอดเยี่ยม ทานเพลินเลยนะคะ โอ้โหหนึ่งเมนูนะคุณผู้ชมคะ
มาดูต่อเลยถัดจากเนื้อแดดเดียวเกาเหลาบ้างนะคะอยู่ข้างกันนี่เลยคุณผู้ชม
เกาเหลา นี่อยากให้ดูใกล้ๆคุณผู้ชมคะ มีเนื้อ หลายแบบด้วยนะ เกาเหลา เนื้อ
จริงผมก็เคยทานนะแต่เกาเหลาเนื้อของเรามันต่างจากที่อื่นยังไงฮะ
จริงแล้ว มันไม่น่าจะต่างอะไรกันมากแต่ว่าผมว่าเขาเป็นความโชคดีของคนไทยที่การทำเกาเหลาของแต่ละร้านเนี่ยมีเสน่ห์ไม่ไม่เหมือนกัน
ซึ่งโดยต่างประเทศเนี่ยเราไปเนี่ยแต่ละร้านรสชาติเดียวกัน เมืองไทยสิบล้านสิบรสชาติ
เพียงแต่เราเราแค่นำเสนอในในส่วนความเป็นเราและเราเราเคยทานมาอะไรเนี่ยเราอยากได้ให้ให้คนได้กินอะไรแบบเราเนี่ยเราก็นำเสนอ
เช่นเนื้อเปื่อยเนี่ยเราก็ต้องการให้เป็นก้อนใหญ่ อ๋อเป็นก้อนต้องชิ้นใหญ่หน่อย
ใช่แล้วแล้วเราไม่ดึงรสชาติออกจากเนื้อไปไปในน้ำทั้งหมด เราก็จะเก็บความเป็นหวานของมันไว้แล้วก็เติมรสชาติต่างๆเพิ่มเข้าไป อืม
ชมพูชมพูคือถ้าสุก ไปมันก็แข็งเกิน รสชาติมันก็จะหายไปครับผม อ๋อ อืมอ๋อละ เพราะฉะนั้น ค่ะใส่ใจทุกราย
คืออย่างแรกนะเวลาคุณสั่งพวกเกาลงเกาเหลาหรือก๋วยเตี๋ยวมาคุณต้องดมกลิ่นเขาก่อนกลิ่นก็ต้องเตะจมูกถูกป่ะค่ะค่ะ
แล้วเนี่ยเขามีวิธีการทำมีน้ำซุปที่แบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทางร้าน แล้วคุณชนะก็กำลังจะทานด้วย อืม

เป็นเมนูเกาเหลาเนื้อนะคุณผู้ชม
ดิฉันไม่อยากจะสาธยายแทนคุณชนะเลยว่าเขา รู้สึกอย่างไรสุดยอด
ดูจากใบหน้ามีความสุขของเขาแล้วก็ตามนี่นะคะ

แต่ใครที่รู้สึกว่าอยากจะให้มีรสชาติที่แบบเผ็ดขึ้นมาหน่อย

เป็นพวกข่า ตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพวกเนี้ยครับ อ๋ อ

นี่นะคุณผู้ชมเห็นสมุนไพรเป็นชิ้นเลย

โดยที่เราไม่เอาสมุนไพรลงไปตุ๋น

เพราะฉะนั้นรสชาติของเขาก็จะ
ได้กลิ่นแล้วก็ได้รสที่แบบสด
เพราะฉะนั้นดิฉันจะขออนุญาตนะคะ
ลองชิมดูแบบนี้เลยได้ไหมคะ
ในช่วงที่คุณกำลังคนให้มันเข้ากันเนี่ย

มันได้กลิ่นของตัวสมุนไพรขึ้นมาเลย

เชื่อว่าจะมีความเปรี้ยวความเผ็ดก็อยู่ในนั้น
คืออย่างหนึ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังว่า
ไอ้เกาเหลาเนี่ยพอเราทานเข้าไปแล้วเนี่ย

ทานแบบหวานธรรมชาตินี่ดูรสชาติเนี่ยโอเคเลย

คือพูดจากใจคนที่ไม่ได้ทานเนื้อนะคะพี่บัง

การหาเนื้อครั้งนี้มันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่

ละลายในปากกลิ่นหอมเข้ากันมาก
สมุนไพรแล้วก็ทั้งเนื้อค่ะ

ยังมีอีกเนี่ยที่อยู่ตรงหน้าน่ะอืม

มันคือ อันนี้จริงมันเป็นจินตนาการที่มีอยู่นานแล้ว
เพียงแต่ว่าในในการในเมืองไทย

เหมือนแล้วหมูนี่มีหมูสามชั้น

ไม่ค่อยมีใครทานวัวสามชั้น เพราะว่าเมืองไทยชอบเอาหนังไปส่งโรงฟอกหมดเลย อ๋อ

มันรสชาติมันก็ถือว่าดีมากเลย
แล้วนี่ทำออกมาเป็นรูปแบบยังไงฮะ

เหนียวหนึบหนับแล้วก็กรุบเล็กอะไรอย่างนี้ครับ
มันจะมีความกรุบของตัวตัว ตัวหนัง หนังมัน
พร้อมกับตัวไขมันซึ่งมันจะมีไขมันอยู่ด้วย
แล้วก็มีเนื้ออยู่ด้วยนะ ไม่ได้มีแต่ไขมันอย่างเดียวคือ
ซึ่งเดี๋ยวคุณแม่ชิสานะครับจะกินให้ดูว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่
ใหญ่อ้าปากกว้างฮะ
มก่อน เป็นไงกิน ก็เป็นซอสเสฉวนไง

ใครบอกว่าผู้หญิงไม่ชอบทานไขมัน
นี่ยกนิ้วโป้งให้ กินได้แล้วอร่อยด้วยถูกไหม
เห็นไหม อร่อยจนไม่มีอะไรจะพูดเลย
เอาจริงคือเมนูนี้เนี่ย ดูแล้ว อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัด ดิฉันขอ

กว่าจะทำออกมาเป็นแบบนี้ได้เมนูนี้ใช้เวลานานไหม นาน

ต้องต้องต้องตุ๋นต้องอะไรไหม ต้องตุ๋น ต้องตุ๋นครับ
ตรงส่วนที่ยากคือ layer ของหนังแล้วก็เนื้อเนี่ยมันต่างกัน เนี่ยผม
เราทำให้มันตุ๋นแล้วมันสามารถรวมเป็น layer เดียวกัน
โดยที่ไม่มีอะไรแข็งเกินไปอะไรนุ่มเกินไป

พิถีพิถันและใช้เวลาในการทำนาน

เห็นไหม เห็นไหม เรียบร้อย อร่อยจ

มันคือเนื้อที่เราเคยทานมา

นี่ไก่ตัวนี้คืออะไรฮะเนี่ย
เป็นอันนี้เป็นไก่อบพริกไทยดำครับ

ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะใกล้ๆใกล้ๆใกล้

มันหอมพริกไทยนะ มันหอม พริกไทยมากๆอยากทานไก่ ด้วย

แต่ไก่ตัวนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่า

น่าทานมากแล้วมันหอม โอ้โหหอมจริง
คือเครื่องเทศเขากลมกล่อมเข้าเข้าที่

ทำเอง เครื่องเทศรสชาติดีมากเลย ครับ
ร้านนี้เปิดมานานกว่าสิบปี อืม

แต่ว่า ถ้าเกิด การที่ผมเข้ามาร่วมด้วยเต็มๆ ค่ะ อ๋อ
เนี่ยประมาณ หก ปี อืม
พัฒนาเมนูมามากมายหลากหลาย

อีกมากมาย ด้วยนะ นี่ก็ซาลาเปาไส้เนื้อ ซาลาเปาก็มี มีซาลาเปา

ดูบีบไส้ให้ดูหน่อยคุณชิสาอยากดูข้างใน นี่คุณผู้ชม โอ้โห
น่ากินน่าทานมากเลย เนื้อเลยเนื้อน่ารักเลย

ท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมคะ
ผมแค่อยากจะฝากถึงผู้ประกอบการที่ทำอาหารด้วยกันเนี่ย อยาก อืม
ไม่อยากให้มองว่าช่วงนี้เป็นช่วงเศรษฐกิจไม่ดี
ผมมองว่าอาหารเนี่ย
เราควรจะกลับมามองที่ตัวเองว่าเราทำดีพอหรือยัง
ใส่ใจพอหรือยังสะอาดพอไหมแล้วก็อร่อยพอไหม

มันคือช่วงเวลาที่เราจะมานั่งกลับมาทบทวนตัวเราเองก่อน

เรามีจุดไหนที่บกพร่องแล้วแก้ในส่วนนั้นแล้วทำมันให้เต็มที่
แล้วคุณจะสามารถผ่านวิกฤตไปได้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

วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ พี่ดำและบังซานนะคะ
จากร้านเนื้อต้มบ้านม้าค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะฮะโอ้โหเนื้ออร่อยมาก